ไปดูผลงานของตำรวจสืบนครบานเช้านี้กันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าจับภัยสังคมได้เลย
ผู้ชายคนนี้คนเขาตั้งฉายาให้ว่าเป็นนักข่มขืนเด็กนะคะ
ในบอลหรือว่าในจันทร์คนนี้พฤติกรรมคือ
ล่อลวงเด็กผู้หญิงอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีไปข่มขืนอนาจารกระทำชำเรา
รายล่าสุดนี่อายุสิบขวบเองนะคะ
คือพยายามที่จะกระทำอนาจารย์เขาแต่ว่าน้องร้องให้คนช่วย

แล้วก็ขู่น้องอย่าไปบอกใครแล้วก็ยอมปล่อยตัวไป
ลองไปดูบรรยากาศตอนจับตัวหน่อยค่ะ

บอลอยู่ไหน อยู่ไหน ทำไม

มีมีนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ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

นครปฐมกรุงเทพแล้วก็ภาคอีสาน
ผู้ปกครองของน้องที่เป็นผู้เสียหาย
ก็ร้องเรียนให้เพจช่วยตามจับให้หน่อย
จับได้เมื่อเช้าสดร้อนเลย
อยากฟังเหตุผลที่บนก่อเหตุไหมคะ

มีเหตุผลที่ไปไล่ข่มขืนไปล่อลวงเด็กมาข่มขืน

ตอนผมอายุสิบสองอะพี่อุ๋ย ผมเป็นผู้ถูกกระทำ ผมถูกเพื่อนผู้ชายวัยเดียวกันล่วงละเมิดทางเพศทางประตูหลังหลอกผมไปเล่นน้ำตกแล้วก็ลงมือ ทำไม แล้วยังไง
มันเป็นฝันร้ายของผมพี่อุ๋ยมันเป็นปมที่ติดตัวผมมาตลอด
นี่ผมเป็นโรคฤทธิสีดวงมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะพวกมันเลยนะ
ผมก็อยากจะแก้แค้นมันเป็นความแค้นที่อัดแน่น
ผมก็เลยเลือกลงมือกับเหยื่อที่เหมือนกับตัวผมเคยโดนมาก่อนคือเด็กวัยสิบสอง
อ้าวแล้วไม่ไปแก้แค้นให้พวกนั้นอะมาลงอะไรที่คนลูกหลานคนอื่นเขาอะ
ผมชอบเด็ก ผมเลือกเด็กผู้หญิงด้วยเพราะผมชอบเด็ก
ผมอยากมีลูกสาวผมก็เลยเลือกเด็กผู้หญิง

แล้วช่วงนั้นผมเลิกกับแฟนสาวพอดีผมขาดความอบอุ่นทางบ้าน

รายล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกเด็กอายุสิบขวบ
พยายามที่จะกระทำอนาจารย์น้องแต่ว่าทำไม่สำเร็จ

บอลบอกว่าผมขอโทษผมยอมรับผิดทุกอย่างที่ผมทำไป
ผมสัญญาว่าหลังรับโทษออกมาแล้วผมจะไม่ทำอีก

คือโดนถูกกระทำตั้งตอนอายุสิบสองเนี้ย
ที่เราไปเล่นน้ำตกหรือไปกับเพื่อนหรืออยู่บ้าน
ไปเล่นน้ำด้วยกันเขา คอผม
คือช่วงนั้นผมไอ้นี่ไงคือเลิกกับแฟนด้วยอะไรด้วยเงี้ย

ฟังขึ้นไหมคะเหตุผลของเขาค่ะ

สัญญาว่าครั้งนี้รับโทษออกมาแล้วจะไม่ก่อเหตุอีก
แต่ไล่กลับไปดูพี่อุ๋ยคะ ครับ
บอลนี่เคยถูกตำรวจจับมาแล้วนะข้อหาพยายาม
กระทำขออภัยข้อหาข่มขืนกระทำชำราวเมื่อปีห้าแปด
ติดคุกมาแล้วด้วย ออกมาแล้ว แล้วมาก่อเหตุซ้ำอีก
เนี่ย มีนาคมต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยไปล่อลวงเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบในระแวกที่พัก
ทำทีอาสาไปรับไปส่งน้องที่โรงเรียนชวนเล่นจนเริ่มสนิท
เริ่มมีแตะเนื้อต้องตัวน้องหลอกน้องว่าไงรู้ไหม
บอกเดี๋ยวพี่ปล่อยสัญญาณไวไฟให้เล่นแล้วก็พยายามจะล่วงละเมิดน้อง
แต่น้องร้องให้คนช่วย บอลเลยตกใจปล่อยตัวน้องไปแล้วขู่บอกห้ามบอกใครนะ
น้องเขาไปบอกพ่อแม่นะคะสุดท้ายก็นำมาซึ่งการจับกลุ่มเนี้ย
สัญญาว่าออกมาครั้งนี้จะไม่ทำอีกใครจะเชื่อบอล
เมื่อบอลเพิ่งจะติดคุกไปเมื่อปีห้าแปดคดีข่มขืนกระทำชำราว
รอบนี้บอลโดนข้อหาพยายามกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบสามปีพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
พรากเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่อการอนาจารย์
แล้วมีคนตกเป็นเหยื่อบอลไม่ต่ำกว่าสามรายแล้วนะคะ
บอลน่าจะติดคุกจนแก่เลยแหละ ฟังแล้วกันนะ